ในแต่ละปีก็จะมีนักศึกษาจบใหม่เข้าสู่ตลาดงานราว สามแสน คน
ซึ่งงานด้านวิศวกรรมก็เป็นงานที่มีคนลงทะเบียนหางานมากที่สุด
แล้วก็เด็กจบใหม่ก็ต้องการเงินเดือนเกือบ สามหมื่น บาทนะครับ
แต่ว่าอาชีพที่นายจ้างต้องการตัวมากที่สุด กลับเป็นอาชีพเซลล์หรือว่าพนักงานขายครับ
เปิดเผยผลสำรวจสถิติการหางานและสมัครงานของนักศึกษาจบใหม่ทั่วประเทศจำนวนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คน
พบว่างานวิศวกรรมเป็นอาชีพที่นักศึกษาจบใหม่สมัครหางานในเว็บไซต์มากที่สุดอยู่ที่ร้อยละ
ตามมาด้วยงานจัดซื้อธุรการและงานผลิตควบคุมคุณภาพ
ส่วนอาชีพที่นายจ้างเปิดรับนักศึกษาจบใหม่มากสุดกลับเป็นงานขายครับสูงถึงร้อยละ
ตามด้วยงานบริการลูกค้าและงานวิศวกรรม
นางสาวแสงเดือนตั้งธรรมสถิตหัวหน้าผู้บริหารด้านปฏิบัติการ
ด้านงานขายเป็นที่ต้องการของตลาดในจ้าง
เพราะไม่จำกัดสาขาที่เรียน และยังไม่มีเทคโนโลยีมาแทนได้เหมือนกับอาชีพอื่น แต่นักศึกษาสมัยนี้มีการเลือกงานสูง มีความที่สมมุติว่าเรียนจบสายงานนี้แล้วฉันอยากทำงานแบบนี้ฉันก็คืออย่างรุ่นพี่อย่างตัวเองเนี่ยคือ
แต่เด็กยุคใหม่ไม่เหมือนกันเขามีความกล้าที่จะตัดสินใจ

ถ้าเขาลองทำไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกได้เลยว่า
เขาก็จะตัดสินใจลาออกทันทีเลย
นักศึกษาจบใหม่ต้องการเงินเดือนสูงสุดในงานด้านวิศวกรรมนะครับ
โดยต้องการเงินเดือนมากถึง สองหมื่นแปดพัน บาท
และก็งานสิ่งแวดล้อม สองหมื่นสองพัน บาท
ทักษะในการทำงานที่นักศึกษาจบใหม่ส่วนใหญ่ถนัดมากที่สุด
ก็คือการสืบค้นข้อมูลและข่าวสารตามด้วยการทำงานเป็นทีมและการประสานงาน
ส่วนทักษะที่ไม่ถนัดมากที่สุดเป็นการเขียนอีเมล การนำเสนองาน และความเป็นผู้นำ
ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติเดือนมิถุนายนปีนี้ปรากฏตัวเลขจำนวนผู้ว่างงาน
ทั่วประเทศอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น คน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว เจ็ดหมื่น คน
ส่งผลให้มีผู้เข้ามาหางานในเว็บไซต์ถึงร้อยละ สามสิบ และมีตำแหน่งที่นายจ้างต้องการผ่านเว็บไซต์ แปดหมื่น ตำแหน่งครับ